พูดถึงเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ย
เรื่องการมีสตินี่สำคัญเหมือนกันใจเย็นนี่สำคัญมาก

ครับ เออช่างแม่งอะผมก็อยากรู้เจ๊ผู้ดีมากแค่ไหนวะ ติดไม้นี่ยังไงผม แต่ว่าผมอะไรอยู่นี่ล่ะเขาพูดเป็นผู้ดี คุณมาว่าคนที่ถูกกดได้ ไม่ใช่แล้วคุณมาว่าคน ไม่ใช่เรื่องผู้ดี คุณพูดเรื่องกฎ คุณพูดเรื่อง คุณเจ็บคอ ใจเย็นๆคุณสุภานีเอาดีๆ

แต่เขาแบบว่าผู้หญิงโดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดเลย
แล้วก็ดุเดือดมากเลย บางทีคนเมามักบอกว่าไม่เมา

โอ้โหคลิปนี้แชร์ไปในเพจข่าวสารนิคมชนบุรีระยองนะคะ
เป็นคลิปที่ถ่ายโดยผู้โดยสารที่นั่งมาอยู่ด้านหลังของฝั่งคนขับของรถยนต์เนี่ยนะคะ
ข้อความในเพจบอกว่าเจ้าของเรื่องส่งมาร้องเรียนพฤติกรรม
โดยไม่ขอประสงค์ออกนามเธอเล่าเหตุการณ์ว่า
ผู้ชายคนนี้ได้ขับรถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาใต้สะพาน
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องขับไปยูเทิร์นไกล
แต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะขับรถซึ่งขับมาตามปกติไม่หลบทางให้
เนื่องจากสะพานตรงจุดนี้ค่อนข้างแคบ
เขาจึงตะโกนด่าว่าทำไมไม่หลบไปทางซ้าย
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ตะโกนด่าเธอก็เลยหยุดรถและกดกระจกลงถามว่านี่เลนใคร
ชายคนนี้ก็ตอบกลับมาแบบหน้าตาเฉยโดยไม่รู้สึกอะไร
พร้อมบอกว่าคนอื่นเขาทำอย่างนี้กันทั้งประเทศ
จึงย้อนถามกลับไปว่าเพราะคิดแบบนี้ถึงได้อยู่แค่นี้ไง
ต่างฝ่ายก็ไม่มีใครยอมกันโต้เถียงกันไปมาอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
เจ้าของคลิปเธอก็ยอมรับนะว่าเธอเสียดายที่รถยนต์ไม่ได้ติดกล้องหน้ารถ
ก็เลยทำได้แค่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
พร้อมทั้งขอความคิดเห็นว่ากรณีแบบนี้เอาผิดหรือว่าไปแจ้งความได้หรือเปล่า
เพราะรู้สึกว่าทำไมคนถูกต้องไปเกรงใจคนที่ทำผิดด้วยล่ะ

ทำไมคนถูกถึงต้องถูกด่ายับขนาดนี้

โดยคลิปนี้เนี่ยพอได้รับการเผยแพร่ออกไปสังคมออนไลน์ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์มากกว่าหมื่นครั้ง
แสดงความคิดเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่มีจิตสำนึก

แต่กลับมาเรียกร้องน้ำใจจากผู้อื่น
แม้ว่าการย้อนสอนในระยะสั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่เพราะความมักง่ายแบบนี้ล่ะ
นำไปสู่ความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินครับ
ดีที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่ก็ไม่น่าจะเกิดการทะเลาะหรือว่าต่อว่ากันแบบนี้

แต่ตอนขับรถอย่านั่งสมาธินะ

สมมุติถ้ามีรถข้างหรือรถข้างหน้าข้างหลังที่เขาขับอาจจะไม่ดีเนี่ย
ผมคิดในใจไว้เสมอสมมุติว่าถ้าเป็นญาติเราขับ
ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เราขับแล้วบังเอิญเขาอาจจะแก่แล้วขับรถไม่ดีอย่างนี้
เราก็ต้องให้อภัยเขาถูกต้องไหม ค่ะ

ว่าเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นอะไรคนขับรถ
คุณใช้วิธีนี้ใช่ไหมดิฉันเปลี่ยนคลื่นเลยค่ะ
ไปฟังคลื่นที่เย็นที่สุดเพลงเพราะที่สุด
เพื่อให้ใจเราเย็นขึ้น สงบลง
วิธีหนึ่งนะยิ้มยิ้มไว้ก่อน
บางทีเขามองเข้ามาเห็นเรายิ้มเขาอาจจะลดความโมโหลงก็ได้นะ